หน้านี้มีคลิปคลิปหนึ่งโผล่มาในโลกออนไลน์นะครับ
เป็นคลิปที่ลักษณะแล้วเหมือนทหารเนี่ย
พกปืนไปข่มขู่เขาใช้คำว่ารีดไถเจ้าของโรงแรมเลยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ออกมาเนี่ยทหารโดนโจมตีหนักมาก
ร้อนจนถึงแม่ทัพภาคที่สี่ต้องออกมาชี้แจงนะคะ
ว่าจริงแล้วมันใช่อย่างที่คลิปออกมาหรือเปล่า
แล้วก็บอกด้วยว่าจะมีการฟ้องกลับเจ้าของโรงแรม
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเลยค่ะ
ตราสิบสามคุณเอาลายลักษณ์อักษรมาด้วยเดี๋ยวผมจะเอามาตราสิบสาม มันเรื่องอะไรอะ
คุณ คุณต้องชี้แจงอะคุณเป็นนายทหารนะคุณนะผมก็ให้เกียรติคุณนะ
คุณชี้แจงดิว่ามาตราสิบสามของคุณน่ะคุณต้องอธิบาย
ผิดที่หรือเปล่า เออโอเค เฮ้ยมาบอกคุณพี่ผู้มีอิทธิพล ก็ยังไม่รู้พี่
ตายห่าแม่งคุณเป็นทหารคุณทำงานอย่างนี้คุณถ่ายไว้เลย อืม
เดี๋ยวโซเชียลกระจายครับวันนี้นะ
ถ่ายถ่ายไว้วิดีโอถ่ายไว้เนี่ย พกถ่ายปืนไว้เนี่ยถ่ายปืนไว้ด้วย โอ้โห นะ
นี่แหละค่ะคลิปนี้ถูกแชร์ลงไปในโลกโซเชียลมีทั้งหมดสองคลิป
คลิปแรกความยาวเกือบสี่นาที คือทหารเนี่ยมาแจ้งบอกว่าฝ่ายเจ้าของโรงแรม
ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ และมาตรา สิบสาม คือบอกว่าเจ้าของโรงแรมเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิพล
ว่าอย่างนั้นแต่เมื่อฝ่ายเจ้าของโรงแรมขอดูเอกสารของทางราชการ
ปรากฏว่าทหารไม่มีให้คือไม่มีหลักฐานยืนยัน
ก็ไม่มีคำอธิบายบอกว่าเดี๋ยวรอผู้บังคับบัญชามาบอกไม่มีเอกสารให้ดู
ส่วนคลิปที่สองเป็นความยาวห้านาทีกว่าค่ะ
เป็นช่วงที่นายทหารผู้บังคับบัญชามาถึงแล้ว
แล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจกับเจ้าของโรงแรม
ถึงเหตุผลที่ทหารต้องมาพูดคุย
เพราะว่าได้รับการร้องเรียนจากอดีตพนักงานผ่านศูนย์ดำรงธรรม
หลังจากสองคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ก็พลโทปิยวัฒนาควานิชแม่ทัพภาคที่สี่ก็นั่งไม่ติดแล้วค่ะ
ออกมาชี้แจงเลยบอกว่าทหารไม่ได้ใช้อำนาจรีดไถนะ

เพราะว่าศูนย์ดำรงธรรมเขาส่งเรื่องมาให้ตรวจสอบ
กรณีมีอดีตพนักงานโรงแรมคนหนึ่งเข้ามาร้องเรียนว่า

แล้วก็ถูกผู้บริหารโรงแรมเนี่ยใช้ตำรวจบีบบังคับด้วย
พอได้ยินแบบนี้ค่ะก็เลยมีการสั่งการให้นายทหารพระธรรมนูล
ฟ้องร้องผู้บริหารโรงแรมเลย
รวมถึงบุคคลที่เผยแพร่คลิปด้วย
ส่วนกรณีที่ได้ยินในคลิปที่เจ้าของโรงแรมบอก

ปืนสั้นที่พกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาวุธประจำกายอยู่แล้ว
มีรายงานว่าผู้บริหารโรงแรมมีตำรวจสองคนติดตามตลอดเวลา
ทหารเองก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกัน
ตอนนี้กำลังทำเรื่องให้ย้ายนายตำรวจสองนายนั้นแล้วด้วยนะคะ
จะเข้าไปดูแลเขาด้วยเพราะเราจะให้โอกาสทุกคน